นี่เขามีจัดการแข่งขันกีฬาแปลก
กีฬาที่ว่าจัดการแข่งขันเป็นกีฬาโปโล
แต่ว่าใช้รถตุ๊กหรือว่าตุ๊กโปโลนั่นเองค่ะ
ศรีลังกาประเทศในแถบเอเชียใต้
เขาก็จัดการแข่งขันตุ๊กตุ๊กโปโลแชมเปียนชิพ
โดยใช้สามล้อเครื่องค่ะ
ซึ่งจัดครั้งแรกเมื่อปีก่อนแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างดี
ทำให้ปีนี้นะคะส่งทีมเข้าร่วมถึง แปด ทีมด้วยกัน
ก็แบ่งเป็นทีมท้องถิ่น สี่ ทีม และก็ทีมจากต่างประเทศอีก สี่ ทีมค่ะ
รูปแบบการแข่งขันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ
ก็จะมีรถตุ๊กลงสนามทีมละสามคัน
แล้วก็สำรองอยู่ข้างสนามสามคันค่ะ
แต่ละคันก็จะมีผู้ขับขี่หนึ่งคน และก็นักกีฬาที่ใช้ไม้ตีลูกอีกหนึ่งคน
ก็ต้องใช้ความสมัครสมานสามัคคีนะคะ
ขับขี่ก็ต้องเชี่ยวชาญการขับขี่เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกัน
ขณะที่นักกีฬาก็ต้องสื่อสารให้เข้าใจด้วยว่าไปทางไหนอะไรยังไง ซึ่งทีมที่ชนะเลิศในปีนี้นะคะก็คือทีมคันตาลูเป้ที่เฉือนชนะโกโมราปีไป
แบบบุดหวิด หก ประตูต่อ ห้า รับเงินรางวัล หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ สามหมื่นสองพัน บาท แต่ว่าทีมแชมป์ค่ะก็มอบเงินจำนวนนี้ให้กับองค์กรการกุศล
รวมถึงแบ่งเงินส่วนหนึ่งให้กับคนขับรถตึกๆซึ่งมีรายได้น้อยอยู่แล้วเป็นรางวัลด้วย
แต่ว่านี่ไม่ใช่ความฮือฮาครั้งแรกที่ศรีลังกาเขาเคยสร้างขึ้น
จนเมื่อปี สองพันเจ็ด เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
ช้างที่นำมาใช้ในการแข่งขันเกิดตื่นคนดูอลวาดพังข้าวของ
สุดท้ายก็เลย ไม่จัดการแข่งขันอีกแล้วก็เปลี่ยนมาใช้ตุ๊กตุ๊กโปโลอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ